คุณผู้ชมคะดูเรื่องของบาสหน่อยค่ะ
ที่บอกว่าเป็นครูสอนยิงปืนเป็นอดีตทหาร
แล้วก็คลั่งยิงปืนมาจากบ้านที่ระยองเลยนะ

ปรากฏว่าเมื่อวานช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงนิดค่ะ

ทุกอย่างไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อ
แต่ว่าใช้เวลาปิดล้อมอยู่สามสิบสามชั่วโมงนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวไปดูปฏิบัติการตอนนั้นหน่อยละกันค่ะ
ที่ในบาสยอมมอบตัวค่ะ

พี่รับปาก
พี่รักษาสัจจะพี่ชื่อสัจพี่ชื่อเสียงพี่รับปาก
อ่า
มาแล้วมาแล้วเอาเดินขึ้นรถไปแล้ว ขอบคุณขอบคุณเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชม
ตอนสี่โมงสิบสามนาทีเมื่อวานนี้แล้วชาวบ้านที่อยู่แถวนั้น
คนที่ดูปฏิบัติการอยู่ก็ปรบมือเมื่อกี้ได้ยินใช่ไหม
บาสลงมาพี่ชื่อศิลป์พี่รับปากคือเจ้าหน้าที่น่ะ
ปลดอาวุธตัวเองเพื่อให้บาสเนี่ยมั่นใจ แล้วยกมือให้เห็นเลยว่าไม่มีอาวุธครับ อืม
จะให้บาสเนี่ยยอมที่จะมอบตัวแล้วก็มาลงมาจากบ้านออกมาจากบ้าน
ตัวในบาสเนี่ยวัยสามสิบหกปีที่บอกว่าเป็นอดีตทหารเกณฑ์
เป็นครูสอนยิงปืนแล้วก็ก่อเหตุยิงปืนใส่บ้าน
เรือนชาวบ้านยิงปืนใส่ตำรวจ ปิดล้อมกันอยู่ สามสิบสาม ชั่วโมง
เพราะว่าบาสเนี่ยก่อเหตุตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าของ วันที่ สิบสอง คือวัน ศุกร์นะคะ ขอบคุณขอบคุณเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วปฏิบัติการนี้คลี่คลายได้เนี่ยตอนสี่โมงสิบสามนาทีของวันเสาร์ค่ะ
คุณผู้ชมซึ่งในบาสเนี่ยเขาคุ้มคลั่ง
แล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการเอาหมายค้นเข้าไปตรวจค้นอาวุธในบ้านนะ
มันก็เป็นมาตรการคุมเข้มก่อนการเลือกตั้งนั่นแหละ
เพราะว่าบาสเองก็มีประวัติอาชญากรรม

เจ้าหน้าที่ไปขอตรวจค้นบาสก็ไม่ให้ความร่วมมือ
มีการยิงปืนสวนออกมาส่วนนี้คือรอยกระสุน
ที่บาสยิงไปที่บ้านเพื่อนบ้านฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ
ทีนี้พอบาสไม่ยอมออกมามีการยิงสวนออกมา
เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดล้อมแล้วก็เกลี้ยกล่อมค่ะ
ตรึงกำลังอยู่หน้าบ้านพักทั้งวันทั้งคืนจริง อืม
ทีนี้ตอนเช้าเมื่อวานเราก็รายงานกันไปว่าครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะคุมสถานการณ์ได้
ตำรวจไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้บุกเข้าไปจู่โจม

ถ้าเกิดถึงขนาดนี้แล้วทำไมถึงไม่เข้าไปสักที

แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันนะคะว่าไม่ต้องการให้เกิดความสูญเสีย

ก็ให้พ่อให้แม่มาช่วยเจรจา
บาสก็ตะโกนมาแล้วก็มีตะโกนขู่มาด้วยนะเดี๋ยวจะเผาให้วอดให้หมดเลย แล้วในบ้านของบาสมีน้ำมันอยู่หกขวดมีการยิงปืนขู่อีกกลายเป็นว่าไม่ใช่รถตำรวจอย่างเดียวไงที่มารถดับเพลิงก็ต้องมาด้วยเพราะว่า เออ ครับ
สถานการณ์กลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เห็นไหมสายดับเพลิงนี่ลากเตรียมพร้อมรอเอาไว้อยู่แล้วนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็อย่างที่พี่น้ำแข็งบอก
ใช้ความละมุนละม่อม ไม่อยากให้เกิดการสูญเสียอืม
ใช้ทุกวิถีทางแล้วตัดน้ำตัดไฟแล้ว

แล้วสังเกตเห็นว่าเออบาสเริ่มหายคลั่งแล้วนะ

เขาก็ตะโกนตะโกนเหมือนกับแบบเพ้ออะไรมา
เออแต่สิ่งที่ทำให้บาทยอมเนี่ย

เห็นน้ำตาของแม่ครับ บาทยอมเลยฮะ
แต่โดยดีส่งปืนให้เจ้าหน้าที่ก่อน
แล้วก็ขอให้พ่อแม่มารับตัวบาสได้ไหม
แล้วบาสนี่แหละจะไปมอบตัวกับทางตำรวจครับ
ตอนนั้นคือ สิบหกนาฬิกาสิบสามนาที

เจ้าหน้าที่และผู้ก่อเหตุปลอดภัยทั้งสองฝ่าย

จังหวะที่บาสเดินออกมาเองเลยนะ

พอได้ตัวบาสแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจค้นในบ้าน

ตกอยู่ในบ้านเนี่ยสิบห้าปลอก
แล้วก็มีปืนที่ใช้นะเป็นปืนเก้ามมที่มีทะเบียน
ซึ่งเป็นปืนของพ่อบาสนั่นเองครับ

แต่พอได้คุยกับพ่อหลังที่เป็นพ่อของบาสเนี่ย
พ่อบาทบอกว่าลูกชายชอบเล่นปืน
ชอบยิงปืนแล้วก็เป็นครูสอนยิงปืน

แม้ว่าเจ้าหน้าที่เขาจะไปดูรายชื่อครูยิงปืน

แล้ววันก่อนเกิดเหตุวันเกิดเหตุนะคะ
คือบาสเองเกิดความเครียดหลายเรื่อง

ก็เลยทำให้บาสมีอาการคุ้มคลั่ง

หลังพ่อของบาสก็บอกว่าโล่งใจ
พอตอนที่ลูกถูกคุมตัวขึ้นรถตำรวจ
พ่อก็เอาข้าวไปให้ลูกกินด้วย

เบื้องต้นเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่ก็แจ้งข้อหากับบาสเอาไว้
โดนไปสองข้อหาเรื่องของการครอบครองอาวุธปืน
แล้วก็เสพยาเสพติดข้อหาอื่น
เดี๋ยวตรวจสอบพบก็จะมีการตั้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
ก็ปิดปฏิบัติการนี้ สามสิบสาม ชั่วโมงนะคะ